ชาวบ้านเขาร้องเรียนผ่านมาทางคุณกันจอมพลัง
บอกว่าโอ้โหบ้านหลังนี้ดูแล้วน่าจะยิ่งใหญ่

จัดงานแต่งไปงานรื่นเริงก็ดีอยู่หรอก

ไม่มี ลองดูค่ะ

สวัสดีทุกคน
คือดิฉันสง

สองร้อยสี่สิบห้า นัด เนี่ยยิงรั

อะเอาเติม หมดก็เติมยิง

มีงานแต่งบ้านผู้กว้างขวางในพื้นที่

พกปืนเดินกันหลายสิบกระบอก
สาดกระสุนตลอดทางหลายร้อยนัด
ทำเอาชาวบ้านเนี่ยวิ่งหาที่หลบกันวุ่น

คุณกันบอกสมุทรสาครหรือบราซิลเนี่ย

ไปที่บ้านเจ้าสาวที่เป็นสถานที่ใช้จัดงานแต่งนะคะ
อยู่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ข้างทางเขาบอกว่าเป็นป่าต้นทูบฤษีค่ะ
ที่คนร่วมงานเขายิงปืนเข้าไป

นี่ตรงนี้เห็นป่าไหมนั่นแหละ
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่กว่าสิบปลอกนะคะ

มมเก้ามมและจุดสามแปดศูนย์

เมื่อเช้านี่ทั้งยิงปืนทั้งจุดประทัดตอนแห่ขันหมากเลยแหละ
แต่ก็อยู่บริเวณทางเข้าบ้านเจ้าสาว
ถามชาวบ้านคนนี้เขาบอกว่าส่วนตัวก็เฉยอะ

ก็ยิงปืนกันประจำเลย
มันก็ลั่นมันก็อยู่ในบ้านเขาตรงนั้น

ได้ยิงขึ้นฟ้านะพี่หนูก็เห็นเขาเล็งกันเข้าไปอยู่ในนั้น

ก็ก็มีตลอดแถวเนี้ยเขาก็

ใช่งานแต่งงานบวชหนูเห็นเขาก็ยิงกันตลอดบ้านเนี้ยแต่งไปเดือนที่แล้วเขาก็
ยิง อืม
บ้านหลังนี้นี่เขาอยู่ที่พื้นที่หมู่สองตำบลอำแพงอำเภอบ้านแพ้วนะคะ
เราส่งทีมข่าวไปคุยกับพันธบรวจเอกพรชัยอริยานนท์

บอกว่ารับทราบเรื่องแล้วก็เห็นคลิปแล้ว
ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็ตรวจค้นอาวุธแขกที่มาร่วมงานเลี้ยงโต๊ะจีนช่วงเย็นแล้วนะ

จับตัวคนยิงในงานแต่งแล้วสี่คน

ทั้งยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

ถ้าชื่อผู้ครอบครองปืนไม่ตรงกับคนที่ใช้

ฐานมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย
ส่วนในคลิปที่เห็นใครยิง

เป็นผู้ชายทั้งสี่คน

คือเห็นแบบนี้แล้วก็สงสาร

พรบปืนเนี่ยมันยังมีอยู่นะคะคุณผู้ชม

คุณไม่มีสิทธิ์ยิงไม่ว่าจะยิงขึ้นฟ้ายิงเข้าป่า
ยิงลงดินหรือยิงใส่ใครก็ตาม

แล้วสุดท้ายกระสุนมันก็ต้องไปตกสักที่หนึ่งนะครับ